มีความบึกเตรียมเรื่องงานว่าฟังจัดการรับรับหลัก
หลายคนมาบอกผมไม่ได้ยืนยันว่าจริงหรือไม่จริง
พี่อัดโดน โดนข้อเสนอเพื่อให้ล้มเลิกในการยุ่งคดีแตงโมใช่ไหม
คือในช่วงที่เราทำใหม่ๆ

จะดูแลเราเป็นรายเดือนบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ไม่ใช่คนบนเรือนะ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ครับ
เขาให้คนเรามามาบอกผมอะ ซึ่งผมก็ปฏิเสธ

เป็นรายเดือนเหรอ ตลอด ชีวิตเหรอ? รายเดือนก็ มี
ไม่เขาช่วงจนกว่าคดีจะจบ
ซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่า มัน
มันชีวิตแตงโมมันมาแลกกับเงินไม่ได้

แล้วก็ถ้าผมไปรับเงินเขา
ทุกอย่างก็คือกลายกลายว่าผมเป็นขี้ข้าเขาตลอดชีวิตอะ

ไม่อยากตาหน้าว่าทรยศต่อแผ่นดิน
ทรยศต่อต่อประชาชน
เพราะผมมีลูก ลูกผมยังเล็กอยู่
แล้วก็ลูกผมอีกคนก็ทำงานกันอยู่
แล้วถ้าพ่อทรยศต่อประชาชนทรยศต่อแผ่นดิน

แล้ว ผมจะมีหน้าไปมอง
มองฟ้าได้ไงไปมองประชาชน

ก็เดี๋ยวไปว่ากันตามกฎหมาย

ถูกแต่ผมก็บอกว่า ยินดี

ผมก็บอกลูกว่ามันเป็นมันเป็นงานของพ่อ

ไม่คิดถึงไม่สงสาร ครอบครัวบ้างเหรอ

ผมก็บอกว่า ผมมีหน้าที่นะ

ก็เพราะเรามีผู้มีพระคุณ
เราต้องมีหน้าที่ในการตอบแทน

สองคือ ผมจะไม่ลืมผู้มีพระคุณ
ชีวิตผมน่ะให้แผ่นดินไปแล้ว
แล้วก็ชีวิตผมเนี่ยให้กับนายผม

ที่ ยินดีสละชีวิตให้ได้เลย
เพราะว่าคนที่ช่วยเหลือผมมาถึงทุกวันนี้ อืม

ที่ดูแลผมไม่เคยทิ้งผมกับครอบครัว
ดังนั้นชีวิตผมเนี่ยยกให้นายผมเป็นหลัก
โปรดติดตามตอนต่อไป